นายบรรยินตั้งภากร อดีตนักการเมืองผู้กว้างขวางในจังหวัดนครสวรรค์ผู้ต้องหาหลายคดี
คดีแรกฆ่านายชูวงศ์
ผมจริงถามว่าทำไมผมต้องเอาตัวไปพันธุ์อยู่ด้วย
คดีที่สอง ปลอมเอกสารโอนหุ้นนายชูวงศ์
คดีที่สาม อุ้มพี่ชายผู้พิพากษาที่ทำคดีโอนหุ้นนายชูวงศ์
ได้นอนคุกอยู่ ห้า เดือน และสร้างวีรกรรมขึ้นในคุกเพิ่มอีกหนึ่งคดี
หลังการตายของนายชูวงศ์ผ่านไป สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ย้อนรอยที่ สาม
แผนการวางระเบิดข้างเรือนจำล้มเสาธงชาติปีนหนีให้ฮอมารับ
นายโจอายุ สี่สิบสอง ปีได้รู้จักกับนายบรรยินในเรือนจำ
ระหว่างที่ทั้งคู่ถูกคุมขังมีความสนิทกันเป็นอย่างมาก
จากนั้นนายโจได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำนายบัญญินได้สั่งให้ทนายส่วนตัว
ช่วยการประกันตัวในโจเพื่อออกมาต่อสู้คดีโดยมีคำสั่งให้ตนทำงานให้สองข้อ
ข้อแรกให้หาทางชิงตัวนายบัญญินออกจากคุกโดยจะมีคนมาวางระเบิดข้างเรือนจำ
จากนั้นจะล้มเสาธงชาติกลางลานสนามหญ้าเพื่อใช้ปีนหนี เมื่อออกมาได้จะมีเฮลิคอปเตอร์มารับ
แต่ถ้าข้อแรกทำไม่สำเร็จให้ลักพาตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำ
มาให้ได้เพื่อไว้ใช้ในการต่อรองกับผู้บัญชาการเรือนจำพร้อมทั้งยังให้เบอร์โทรติดต่อไปหาอดีตสส
จังหวัดนครสวรรค์เพื่อร่วมกันวางแผน แต่การแหกคุกครั้งนี้แผนแตกเสียก่อน
หลังจากทราบเรื่องดังกล่าว ชุดสืบสวนกองปราบปรามได้เข้าไปสืบสวนหาข่าวจากเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำ
ยุ สามสิบ ปี ผู้ต้องหากรรโชกทรัพย์ ชาวจังหวัดนครสวรรค์ บ้านเดียวกันกับนายบัญญินอีก
คน โดยจับนายท็อปได้หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ก่อนนำตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด กรณีที่มีกระแสข่าวว่าพยายามวางแผนแหกคุก
หลบหนีพันตำรวจโทบัญญินบอกว่าไม่จริงที่ผ่านมาถูกขังเดียว
ไม่ได้ติดต่อกับใครจนทำให้เกิดความเครียด
พยายามที่จะผูกคอเพื่อฆ่าตัวตายจริงๆ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลั่น เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ามีโอกาสบัญญินแหกคุกแน่ ไม่ใช่แค่นี้ แต่จะทำทุกรูปแบบ
ยันชุดสืบสวนกองปราบไม่มีซีสัว รวมเรื่องราวทั้งหมด เจ็ด ปี
ของการเสียชีวิตนายชูวงศ์ มีรายงานว่านายบัญญินถูกศาลตัดสินสี่คดี
คดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิต
คดีวางแผนฆ่านายชูวงศ์แซ่ตั้งศาลสั่งประหารชีวิต
และล่าสุดคดีวางแผนแหกคุกศาลสั่งจำคุกสามปี
ส่วนคดีโอนหุ้นนายชูวงศ์ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา
ให้นายบัญญินตั้งภากรจำคุก แปด ปี นางสาวอุรชาวชิระกุลทนจำคุก สี่ ปี
นางสาวศรีพราพรหมมา ยกฟ้อง นางสาวกันธนาศิวาธนพล
ที่เคยให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่าได้รับการโอนหุ้นเสน่หา
มูลค่า สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โดยอ้างว่าตนเองท้องกับนายชูวงศ์แซ่ตั้ง
ถูกจำคุก สี่ ปี ส่วนลูกที่อยู่ในท้องนางสาวกันธนา
ไม่ให้ความยินยอมในการตรวจสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ
จึงยังคงเป็นปริศนาต่อไป